นี่มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดค่ะผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบห้าเองนะคะ
อายุไม่เยอะขับกระบะจากจังหวัดลำปาง
จะไปรับของที่จังหวัดเชียงใหม่ระหว่างทางก็คุยโทรศัพท์ตลอด
แล้วก็อยู่ดีก็บอกเพื่อนบอกว่าปวดหัว แวะจอดเข้าปั๊ม
สุดท้ายเสียชีวิตในรถคาดว่าเป็นโรคประจำตัวค่ะ
เหมือนกับหัวใจล้มเหลวอะตำรวจสพสารพี
พร้อมด้วยทีมแพทย์และกู้ภัยนะคะไปตรวจสอบเนี่ยค่ะ
ที่ลานจอดรถนะที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ริมถนนสายเชียงใหม่ลำปางอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
เป็นรถแบบนี้ค่ะก็จอดอยู่ในรถพบศพนายชัยยุทธ์
หลวงซาวอายุสามสิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดตาก
เสียชีวิตอยู่ที่เบาะที่นั่งคนขับค่ะสภาพศพก็คือเอียงลงเบาะที่นั่งข้างคนขับ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอคาดว่าเสียชีวิตแล้วไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมง
จากการชนะสูตรเบื้องต้นสาเหตุก็คือหัวใจล้มเหลวนะคะ
ผู้ตายมีโรคประจำตัวในรถเนี่ยเจอถุงยารักษาโรคความดันอยู่ด้วยนะ
ครับ จากการสอบสวนทำให้รู้ว่าผู้ตายทำอาชีพขับรถส่งของ
ก่อนเกิดเหตุก็ขับรถกระบะมาจากจังหวัดลำปางจะไปรับของที่จังหวัดเชียงใหม่
ระหว่างทางก็โทรศัพท์ประชุมคือคุยกับเพื่อนเพื่อนอาชีพเดียวกันนี่แหละ
แต่พอเข้าเขตจังหวัดเชียงใหม่มีอาการปวดหัวอย่างรุนแรง
ก็เลยแวะพักที่ปั๊มน้ำมันนี้อะนะคะเพื่อนที่อยู่ในสายบอกว่าได้ยินเสียงนะ
ครับได้ยินเสียงนายชายุทธ์ผู้ตายเนี่ยสะอึกสามครั้ง
เพื่อนที่อยู่ในสายก็พยายามเรียกชื่อผ่านทางโทรศัพท์เนี่ยค่ะอืม
ไม่มีเสียงตอบโทรกลับเป็นสิบสิบครั้งไม่รับแล้วคราวนี้ครับ
เพื่อนก็เลยบอกให้คนที่อยู่ใกล้รีบมาดูปรากฏว่าแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งอะไร
มาถึงก็คือเสียชีวิตแล้วอยู่ในรถนะคะ เขาใช้แบบโทรกลุ่มอะใช่ไหม
ที่โทรคุยกันได้หลายคน ใช่เป็นกลุ่มประชุมด้วยกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็คุยกันระหว่างขับรถอะนะ สะอึกสามทีแล้วก็ไปเลยอะ แล้วสะอึกสามที อ่า
เจ้าหน้าที่ส่งศพนายชัยยุทธ์ผู้เสียชีวิตไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ค่ะ
เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุต่อไปนะคะ